แล้วก็บอกหน่อยนะว่าคุณผู้ชมเห็นเหมือนฉันหรือเปล่า

แวบแรกนึกว่ากุมารทองหรือลูกเทพมาเดินกลางถนน

ค่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่

อุ้ยทำไมอุ้ยก็ตกใจอยู่นะเนี่ยนี่ผมแซงแล้วนะผมกำลังแซง
เนี่ยมันจะยืนแล้วเห็นลางๆเห็นไหมเฮียมองเห็นเป็น

คุณคิดว่าเป็นน้องเหรอ
คุณผู้ชมคิดว่าเป็นกุมารทอง

มาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดช่วงเย็นโพลเพลแล้ว

ผู้โพสต์ขับรถมาจากอำเภอจักราช
่งหน้าไปยังตัวเมืองโคราช
มาพบน้องคนนี้วงกลมสีแดงเนี่ย

โอ้โห

มันเป็นเด็กผู้ชายอายุสองขวบ

จอดรถจะเดินกลับมาช่วยน้อง

เขาจอดรถชิดซ้ายก่อนแล้วก็วิ่งไปอุ้มเด็กมา
มาตามหาพ่อแม่เจ้าของคลิปเห็นว่าน้องปลอดภัยดี
ก็เลยขับรถไปส่งของก็ไม่ได้ยืนรอนะคะ
พ่อแม่เด็กเนี่ยคือใครแล้วสาเหตุทำไม
ปล่อยให้ลูกอยู่เพียงลำพังบนถนนหนทางอันเปล่าเปลี่ยว

คุณค่ะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ยถ้าเกิดว่ารถขับมาเร็ว
แล้วเด็กเนี่ยเป็นจังหวะที่เดินมากลางถนนเนี่ย
มันดูไม่จืดนะ ไม่รอดนะคะเด็กอายุสองขวบอะ